คือภายในการทานสมุนไพรไทยอย่างฟ้าทลายโจรตอนนี้ยอดนิยมเหลือเกิน
คุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งไลน์มาบอกว่าต้องตุนฟ้าทลายโจรเหมือนกัน
เราก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เขาก็มีทำเป็นสมุนไพรเอาไว้แจกด้วยนะ
แต่ว่าทำอย่างไรที่ไหนติดตามกันเลยนะคะกับชิสามาแชร์
มาเก็บฟ้าทลายโจรกันคุณผู้ชมที่ชุมชนบ้านล่าง
ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดค่ะ
ชาวบ้านที่นี่ช่วยกันค่ะคนละไม้คนละมือเก็บต้นฟ้าทลายโจรที่อยู่ในชุมชนนี่แหละ
เอามาทำเป็นยาสมุนไพรจะได้ทานแล้วเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างรวมทั้งโควิดด้วยนี่แหละ
พอเก็บมาแล้วยังไงต่อก็เด็ดเด็ดดอกเด็ดใบเด็ดกิ่งก้านอ่อนออกให้หมด
แล้วจากนั้นค่ะนำไปล้างให้สะอาดนะคะ
สะอาดเสร็จแล้วก็นำไปใส่กระด้งตากแดดรอให้แห้งตามกระบวนการแล้วแบบสดเลยนะ
จากนั้นพอแห้งแล้วค่ะก็จะนำมาปั่นด้วยเครื่องปั่น ปั่นปั่นปั่นให้มันละเอียดละเอียดละเอียดนะคะ
แล้วก็จะเอามาเก็บใส่แคปซูลเล็กเอาไว้ให้คนในครอบครัวได้รับประทานกัน
ก็เป็นการแปรรูปง่ายนะคะในชุมชนในครอบครัว
ทีนี้เราจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าการกินฟ้าทลายโจรเนี่ยมันก็ต้องมีข้อมูลมีหลักการกินนิดนึง
ไม่ใช่ว่าอยากจะกินก็กินเลยกินมากกินน้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้มันมีผลนะมันมีผลข้างเคียง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
เป็นสำหรับผู้ป่วยโควิดก่อน
ฟังดีนะคะสำหรับผู้ป่วยโควิดเนี่ย
การรับประทานฟ้าทลายโจรควรทานวันละหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัม
วันละ สามถึงสี่ ครั้ง
ก็อาจจะต้องอ่านฉลากดูว่าเอ๊ะหนึ่งแคปซูลกี่มิลลิกรัม
แต่รวมแล้วทั้งวันนี้คือหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัม
และถ้าหากว่าคนที่ไม่ได้ป่วยนะแต่กินเพื่อรักษาโรคหวัดตามปกติ
ก็จะกินตามที่ระบุในฉลากยาก็คือวันละหกสิบมิลลิกรัม
เนี่ยต่างกันสามเท่าเลยนะคุณผู้ชม
ที่สำคัญที่ต้องจดจำสำหรับทุกคนเลยไม่ควรทานติดต่อกันเกินห้าวันต่อสัปดาห์
กินห้าวันแล้วหยุด ถ้ามีอาการอยู่ก็กินได้ใหม่
แต่ว่าไม่ควรเกินห้าวันต่อครั้งและไม่ควรทานต่อเนื่องเกินสามเดือน
อย่างนี้แล้วกันค่ะคุณผู้ชมผู้ที่มีโรคประจำตัว
พวกที่มีโรคเกี่ยวกับโรคเรื้อรังต่างเนี่ยจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อน
อย่างเช่นผู้ที่ป่วยเป็นโรคตับโรคไตโรคอ้วนโรคความดันโลหิต
ให้ถามคุณหมอเกี่ยวกับสูตรการทานนะคะเพื่อที่จะทานให้เหมาะกับตัวเอง
คือหลายคนเวลาไปซื้อฟ้าทลายโจรเนี่ยบางทีต้องไปดูด้วยนะ
คือไม่เชิงป้องกันหรอกเป็นการรักษาแล้วกันผมใช้คำนี้
เพราะว่าหลายคนเขาแนะนำมาแล้วว่าอย่าไปทานป้องกัน
แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการลักษณะบอกว่ามีอะไรอักเสบอะไรแบบนี้

เพราะย้ำอีกทีนึงว่าถ้ากินฟ้าทลายโจรคือกินเมื่อมีอาการ

แล้วก็สำคัญอย่างหนึ่งคือสตรีมีคัน
อย่างที่ฉันก็ไม่ควรทานทานไม่ได้

เพราะว่าตอนนี้นะหลายพื้นที่บางคนเขามีเยอะเขามีแจก
บางคนเขาก็แจกสูตรแจกต้นแจกเม็ดยา

ว่าตอนนี้หลายหน่วยงานก็ช่วยเหลือกันเหมือนกัน
นะคะฝากกันเอาไว้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ
จ้าดูแลสุขภาพกันด้วยคุณผู้ชม